ผู้หญิงคนนึงเธอมีลูกสองคนมีสามีเรียบร้อยแล้วแหละ
แต่ว่าถูกเจ้าอาวาสวัดดังที่กาญจนบุรี
มีศักดิ์เป็นคุณลุงเนี่ยข่มขืนเกือบปีนะคุณ

ใช่แล้วบางครั้งโดนคือสามเวลาเลยนะคะ
เธอก็พยายามหาหลักฐาน
คือมีการแอบถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย

ตำรวจบอกว่าคดีหมดอายุความไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ

อันนี้เป็นคลิปที่แอบถ่ายมาได้

สาววัย ยี่สิบเก้า ปีร้องผ่านสื่อ
บอกว่าอยากให้สื่อมาช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าถูกลุงแท้เป็นเจ้าอาวาสวัดดังที่กาญจนบุรีเนี่ย
กระทำชำราววันละสามครั้งอย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบปี
แล้วก็ตัวเธอรู้สึกอาย
ไม่กล้าที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกใคร

สามีเธอเห็นว่าภรรยาผิดสังเกต

สุดท้ายก็เลยยอมรับว่าเธอ

ทีนี้ญาติก็เลยช่วยกันค่ะมีทั้งอัดคลิปเสียง
มีทั้งถ่ายคลิปเพื่อเก็บเป็นหลักฐาน
ก็เห็นว่าเจ้าอาวาสปลดเสื้อในให้แบบนี้

เพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับพระรูปนี้ให้ได้
ก็ทำทุกวิถีทางในการที่มาวางแผนกันกับครอบครัว
ใช่ค่ะทีนี้พอเก็บหลักฐานแบบนี้ได้เนี่ยนะ
ส่งถึงเจ้าคณะตำบล
แต่ก็ยังนิ่งเฉยไม่ได้จับพระรูปนี้ศึก
ก็เลยหวังพึ่งตำรวจเมืองกาญจนบุรีค่ะ

ผลการตรวจร่างกายออกมาปรากฏว่า
คือมันมีการมีเพศสัมพันธ์มากกว่า สิบสอง วัน
ร่องรอยมันก็เลยเจือจางไปหายไป

ตำรวจบอกว่าคดีหมดอายุความแล้วนะคะ
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปถึงที่กาญจนบุรีต้องการจะตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้
ไปถามกับรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีเลยค่ะ
ซึ่งทางรองสารวัตรก็บอกนะ
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีที่แล้ว
ผู้เสียหายคนนี้นี่แหละค่ะ
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มากับแม่แล้วก็มากับลูกรวมทั้งหมดสามคน

ว่าถูกพระครูวิบูลกาญจนลักษณ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี

ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี
มีศักดิ์เป็นลุงแท้ของเธอ
กระทำชำราวเธอตั้งแต่เดือนตุลาคมปี ห้าเก้า
ทีนี้พอหลังจากสอบถามรายละเอียด
พนักงานสอบสวนก็บอกนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแล้ว

ผู้เสียหายมาแจ้งความปลายปีหกศูนย์
แปลว่ามันล่วงเลยมากกว่า หนึ่ง ปี

หลังจากนั้นก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกาญจนบุรี
ก็พบว่าผลการตรวจก็มีการร่วมเพศเกิน สิบสอง วัน
อย่างที่เล่าให้ฟังร่องรอยเจือจางไป
ก็เลยได้แต่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์นี้ไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวได้ในทางคดี

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็แนะนำต่อ
ให้ไปประสานกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
เพื่อที่จะเอาผิดทางวินัยสงฆ์แทน
ทีนี้ค่ะทางทหารจากกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย
กองพันธหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้า
รวมถึงทีมข่าวก็ไปเลยนะ
ไปตรวจสอบวัดที่เกิดเหตุ

ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าคณะตำบล
ส่งพระพิสุไปรักษาอาการไปรักษาการแทนแล้ว

ตัวเขาก็เคยถูกอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้ลวนลามเหมือนกัน
แต่ตัวเขาก็ไม่กล้าแจ้งความ
เพราะว่ากลัวไม่มีคนเชื่อนะคะ

คือตอนแรกมาเป็นลูกจ้างเขาทำงานนะคะ

อย่างวันนั้นน้องชายเลิกงานครึ่งวัน
เขาก็แบบให้หนูไปช่วยหยิบไม้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอไปหยิบ
มาข้างหลังเข้ามากอดมาไซส์มาแบบ

เนี่ยของเราจะจับของเราตลอดเลยอย่างนี้
หนูบอกสะบัดเฮ้ยพระเป็นพระอะไรทำอย่างนี้ได้ไงหนูพูดอย่างเงี้ยเออแล้วเขาบอกว่าไม่มีใคร

ที่รับข้างหลังไงค่ะแบบที่แรกอะโดนกระทำเนี้ยไม่ได้

แบบว่าเหมือนมารศาสนา
ขณะที่พระโสพลกาญจนพรเจ้าคณะอำเภอก็เปิดเผยนะครับว่า
ขณะนี้พระครูวิบูลได้ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแล้ว
คือลาออกแล้วนะและได้ออกจากพื้นที่ไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้ถือว่าขาดจากความเป็นพระ
เพราะว่าหลักฐานมีเพียงคลิปวีดีโอ
ซึ่งการจะให้ศึกนั้นต้องเห็นหลักฐานด้วยตาเท่านั้นนะครับ
ด้านผู้เสียหายซึ่งเป็นหลานแท้ของเจ้าอาวาสซึ่งปัจจุบันพักอาศัยอยู่
นครปฐมก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ว่าเธอเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของพระรูปนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อนะฮะก็คือเป็นลุงลุงหนูเนี่ยนะในวัยเด็กเคยนำเธอไปเลี้ยงดูเมื่อโตขึ้น
ซึ่งเป็นแม่ของเจ้าอาวาสที่ชราซึ่งพักอาศัยอยู่ภายในวัด
ผู้เสียหายบอกว่าต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
เพราะว่าที่ผ่านมาได้ไปแจ้งที่สพเมืองกาญจนบุรี
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำได้แค่เพียงลงบันทึกประจำวันไว้
จึงอยากฝากให้ดำเนินคดีทั้งทางกฎหมายและเอาผิดทางวินัยสงฆ์ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
คือเธอก็บอกแหละบอกว่าตอนนี้อยากให้มูลนิธิปวีนาเข้ามาช่วยเรื่องเกี่ยวกับคดี
เพราะตัวเธอเองก็ไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายนะคะครับ